มาถึงอีกเหตุหนึ่งนะครับที่คนในสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์เหตุนี้กันเยอะมาก
เรื่องของการไปตีกันในโรงพยาบาล
สถานที่ที่ไม่ควรจะไปตีกันเพราะว่าเป็นสถานที่ที่รักษาผู้ป่วย
คือเวลาเขาทำสงครามกันนะคะโรงพยาบาลเนี่ยเขายังไม่แตะกันเลยนะคะ

เพราะว่าเป็นสถานที่สากลที่ห้ามมีการทะเลาะวิวาดกันแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลอ่างทอง
กรณีนี้ทางตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่นได้สามคนแล้วนะฮะ
กรณีวัยรุ่นสองกลุ่มคือทะเลาะวิวาดกัน
ที่หน้าร้านอาหารริมถนนสายอ่างทองอายุทยาในอำเภอเมืองอ่างทอง
ทำให้มีคนเจ็บทั้งสองฝ่ายแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
จากนั้นคู่กรณีตามเข้าไปภายในห้องฉุกเฉินล่ะครับ
ยกพวกตะลุมบอลกันทั้งในแล้วก็ด้านหน้าห้องฉุกเฉิน
จนเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตกอกตกใจ
ขณะนั้นในห้องฉุกเฉินมีผู้ป่วยหนักด้วยเหมือนกัน
ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่นะครับ
แล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
มาคอยห้ามปรามเหตุชุลมุนที่เกิดขึ้น
โอ้โหภาพนี้มันน่าเกลียดจริงนะฮะ

คุณไม่เกรงใจตำรวจไม่เกรงใจคนไข้
เกรงใจสายตาใครที่อยู่ตรงนั้นเลย
จากการสอบสวนพบว่าวัยรุ่นสองกลุ่ม
คือมีเรื่องกันมาก่อนและที่ร้านอาหารนั่งโต๊ะใกล้กัน
และเข้าใจว่าอีกฝ่ายเดินมาสะดุดขา
เหมือนกับแกล้งทำทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ
จึงเข้าไปทำร้ายร่างกายนะครับจากนั้นก็ถูกทางร้านไล่ออกมา
แต่กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มก็ไปตีกันนอกร้านอีก

รีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอ่างทองจะรักษาชีวิตไว้
แต่ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายโอ้ไม่ยอมกัน
ก็มาตีกันที่โรงพยาบาลกันต่อ
เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าสพเมืองอ่างทอง
ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สามคน
คือนายธวัฒน์สร้างเขตหรือว่าอามอายุ ยี่สิบเก้า ปี
นายประสิทธิ์วิรพงศ์หรือต้นอายุ สิบเก้า ปี
แล้วก็นายธนาทิพย์มุรินจันทร์หรือเอ็มอายุ ยี่สิบสี่ ปี
จากนั้นนำตัวมาสอบสวนขยายผลนะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

แล้วก็เดินทางไปให้กำลังใจคุณหมอพยาบาล

ที่โรงพยาบาลอ่างทองแล้วสองครั้งนะครับ
ก่อเหตุอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ก็มีการสั่งการให้ตำรวจเพิ่มความเข้มข้น
ในการดูแลรักษาความปลอดภัยในโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุที่จับกลุ่มได้ตำรวจแจ้งข้อหานะฮะ

ร่วมกันบุกรุกเข้าไปในสถานที่ราชการ
แล้วก็ยังพบว่ามีวัยรุ่นที่ร่วมก่อเหตุ
เดินทางเข้ามามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ตำรวจก็คุมตัวมาสอบสวนก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ

มนวยการโรงพยาบาลอ่างทองนายแพทย์ประภาษณ์ลีสุทธิพรชัย
แถลงชี้แจงว่าโรงพยาบาลจะดำเนินการเอาผิดกับผู้ก่อเหตุ
เพื่อให้ผู้รับบริการและผู้ปฏิบัติงานมีความปลอดภัย
คือยืนยันแหละว่าโรงพยาบาลมีแนวทางรักษาความปลอดภัย
ให้ผู้รับบริการแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคนอยู่แล้ว
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้คุณหมอก็ประนามเหมือนกัน

ซึ่งขณะนั้นมีผู้ป่วยหนักใส่ท่อช่วยหายใจ
ในห้องอุบัติเหตุและห้องฉุกเฉินนะครับ
พยาบาลสำหรับดูแลรักษาผู้ป่วย ซึ่งในขณะนั้นมีผู้ป่วยหนักใส่ท่อช่วยหายใจในห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ตามนโยบายของท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้สั่งการว่าให้ดำเนินการเอาผิดกับผู้ก่อเหตุความรุนแรงในโรงพยาบาล
ทุกกรณีไม่มีข้อยกเว้น
โรงพยาบาลก็ชี้แจงเมื่อวานนี้
รองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทิน
คุณอนุทินชาญวิรากูลโอ้โหโพสต์ดุเดือดเหมือนกันนะครับ
พูดถึงนี่เลยนิสัยแต่ใช้อีกคำหนึ่ง
คือสันดาลนะฮะรวมถึงในเรื่องของหัวใจอันตภัณฑ์
โจรกระจอกพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยาก จะให้รับโทษนะครับ เออก็ใช้คำแรงเหมือนกันนะ
เพราะว่ามันเกิดเหตุแบบนี้บ่อยครั้งในโรงพยาบาล

คือลองคิดดูนะถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเขาขยาย
เขาไม่กล้าพาคุณที่ต่อยตีกันอยู่ข้างนอกไปส่งโรงพยาบาล
เพราะกลัวคุณจะตามกันไปตีก่อนต่อที่โรงพยาบาลคุณจะทำ